สาวคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับใหม่ดาวิกาเกิดเป็นใหม่ทำอะไรก็ผิด
ล่าสุดมีประเด็นดราม่าอีกแล้ว อะ ถูกต้อง แล้วคือเป็นภาพแฟชั่นเซ็ตที่เธอถ่ายออกมา
แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบโชว์เนินอกนิดนึงหลายคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
แล้วก็ถูกเหน็บตามสไตล์นั่นแหละเกิดเป็นใหม่ทำอะไรก็ผิดจริง
โอ้ยจะขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นประเด็นไปซะหมดสำหรับนางเอกหน้าสวยใหม่ดาวิกา
ล่าสุดก็งานเข้าอีกครั้งเมื่อเจ้าตัวโพสต์ภาพถ่ายแฟชั่นสุดเซ็กซี่
ขณะที่นอนโพสต์ท่าอยู่ในน้ำแต่ที่เป็นประเด็นให้ชาวเน็ตบางคนเหน็บแรง
ก็คงจะเป็นเนินอกที่โผล่พ้นมาจนเกินงาม งานนี้เจ้าตัวเคลียร์ชัดว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพเก่า
จากช่างภาพฝีมือดีอย่างจอร์จธาดา พร้อมกับออกตัวว่าไม่ซีเรียส
มองเป็นเรื่องขำๆที่บางคนเข้ามาเม้นแซวมากกว่าค่ะ นานมากโอ้โหนานแบบ
เป็นนิทัศกาลที่นานมากแล้วค่ะแล้วก็พอดีว่าเห็นแล้วก็เลยอ่า
ลงสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมใช่ไม่มีอะไรเลยนานมากใช่ใช่ค่ะ
บางคนแบบว่าพิมพ์รูปพริกมาหลายหลายเม็ดเลยค่ะ ใช่แล้วก็เอ่อ
แล้วก็โอเคค่ะ นอกจากนี้เจ้าตัวก็ได้เผยถึงโมเมนต์สุดประทับใจ
หลังจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับเพื่อนสาวสุดซีใบเฟิร์นพิมชนก
ว่าไปจัดไกลถึงหัวหินเนื่องจากมีงานด้วยกัน
ก็เลยถือโอกาสนี้จัดเตอร์ไพรส์ให้กับเพื่อนรักรวบยอดไปเลย
พร้อมกับเอ่ยปากว่าคงไม่มีของขวัญอะไรมอบให้เพื่อนเลิฟ
นอกจากความรักและมิตรภาพที่ดีต่อกันค่ะ ไปทำงานด้วยกันที่หัวหินกับใบเฟิร์นค่ะ
แล้วก็คือเซอร์ไพรส์ช้าไปสองวันค่ะเราก็เราก็เขาเรียกว่าอดใจตัวเองไว้อยู่เหมือนกัน
กลัวเพื่อนงอนอยู่เหมือนกันแต่ว่าเรารู้แล้วว่าเราจะได้เจอเพื่อนแล้วก็อยากจะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้
คือเหมือนหลอกให้ตายใจก่อนแล้วก็ค่อย happy birthday
มีมิตรภาพดีๆให้แล้วกัน แล้วก็ แล้วก็ก็มีเค้กมีดอกไม้มีจัดเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วย
ด้วยความที่เรามีผู้จัดการคนเดียวกันเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วนานจริงก็อยู่กันในทุกช่วงเวลาค่ะ